ค่ะมาดูต่อกันที่ความน่ารักที่มากันเป็นแพ็คครอบครัวเลยดีกว่านะ

แล้วก็พี่เอ๋พรทิพย์มีลูกอีกสองคน
แต่ตอนนี้เขามีสมาชิกเพิ่มอีรุงตุงนังกันกว่าเดิมคุณผู้ชมค่ะ
เขาเลี้ยงนกค่ะน่ารักมากบ้านนี้
คือเมียหนึ่งนะฮะลูกสองนกอีกมากมาย
พี่ป๋อนัทธวุฒิเนี่ยบันเทิงขนาดไหนนะ
แล้วลูกชายเขาสองคนเนี่ยรักนกมาก

ปกติถ้าเราเลี้ยงหมาแมวจูงหมาแมวเดินเล่นใช่ไหม
อันนี้เลี้ยงนกทำยังไงก็เอานกมาเดินเล่นเหมือนกันคุณผู้ชม
เอามาตากแดดรับลมแบบชิลไปเลยนะคะ
ส่วนเวลาที่อยู่ด้วยกันในบ้านเนี่ยเอ็นเตอร์เทนกันสุดฤทธิ์จ้า
ถึงขั้นพากันเต้นมาแล้วก็มีนะ
เรียกได้ว่าสนุกสูดเหวี่ยงทั้งบ้านทั้งคนทั้งนกคุณผู้ชมค่ะ
แล้วถ้าถามว่าคลิปนี้ทำไมไม่เห็นแม่เอ๋มาเต้นด้วยไปไหนอะ
ก็แม่เอ๋เขาเป็นคนถ่ายคลิปไงคุณ
สีหน้าสีตาเขาอารมณ์ประมาณว่าหัวจะปวด
รวมไปถึงตัวเองด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
โฟกัสตรงไหนก็ฮ้อนดีเออนะคะทั้งเสื้อผ้าชุดอยู่บ้านของพี่ป๋อนะคะ
ฟิลลิ่งการเต้นกับนกนี่ระดับพระเอกนะคุณผู้ชมค่ะ
เวลาอยู่กับสัตว์เลี้ยงแล้วแหม่มันปล่อยตัวปล่อยใจแบบตามธรรมชาติ
ก็น่ารักไปอีกแบบดีเหมือนกันนะคะบ้านนี้แหมมีแต่ความเฮฮานะคะ
เพลินนะพี่ป๋อปวดหัวเลี้ยงลูกเลี้ยเมียไม่พอนะจ๊ะ